ว้าว

สดการเมืองมาแล้วจ้า
ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็อย่าแปลกใจ
ถ้าเจอป้ายหาเสียงเต็มไปหมด
แต่ละคนสัญหาไอเดียหวังโกยแต้ม
แล้วแต่ว่าใครจะปิ๊งไอเดียอะไรออกมาได้
เอ๊ะนี่ป้ายอะไรนะเนี่ย
พอกันทีแปดปีที่โคตรเหนื่อย
อุ้ยซีรีส์ดราม่าเลยนะเธอ
ไอเดียแบบนี้มีคนเดียวเท่านั้น
เจ๊หน่อยสุดารัฐแห่งพรรคไทยสร้างไทยคนนี้นี่เอง
แม้เจเล่นแหวกม่านประเพณีไม่เน้นชูนโยบาย
แต่เอาความทุกข์ความระทมมาเป็นจุดขายแทน
แหมร้ายกาจนัก
นะ ส่วนแนวดุดันไม่เกรงใจใครต้องยกให้ชายคนนี้
วีรบุรุษนาแก่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ไม่เน้นป้ายเยอะ แต่เน้นผุดผุดโผล่มาเป็นช่วงๆ
แถมบางป้ายอย่างกับโปรโมทหนังบู๊
ขึ้นแคปชั่น พิชิตคนพาล อภิบาลคนดี
เชื่อเสรีต้องเลือกเสรีเป็นนายก อ่า อย่าให้เหมือนหนังไทยตอนสมัยก่อนนะจ๊ะ ที่ตำรวจมักจะมาตอนจบ ตอนที่ผู้ร้ายตายกันหมดแล้วทุกที ลองตายกันหน่อยนะครับพี่น้องครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาบนถนนชะอวด พัทลุง ไม่ต้องโต๊ะกระใจวันนี้เป็นป้ายหาเสียงของพรรคใหม่หรือเปล่า
ไหวต้องสารแหน่ไปกันหน่อย จนรู้มาว่าเจ้าอาวาสของเขาวัดพระทองท่านปิ๊งไอเดียทำเนียนไปกับป้ายหาเสียงคนอื่น
เพราะตั้งใจจะบอกบุญญาติโยม
ให้มาร่วมสร้างโบสถ์สร้างวิหาร

ที่เขาเรียกว่ากุศโลบายพุทธโธธรรโมสังโฆ